เราก็คิดแล้วบางทีคนอื่นก็อาจจะลำบากยิ่งกว่าเราก็ได้
เราแค่นี้เราเราเราทนไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป

ให้กับใครหลายคนที่บอกว่าโอ๊ยวันนี้ต้องทำงานอีกแล้ว

เพราะว่าป้านิตเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคุณผู้ชม

ตรงเข้าสารบางลำพูอะ
ขายทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเราเนี่ยตามติดชีวิตป้านิตกันไปเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเต็มนะคะ
ออกอากาศวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบเอ็ด นี้นะ
ในรายการตลอดข่าวตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ

ไม่ต้องไปท้อ
ถึงเราเหนื่อยก็ต้องทนเอา ค่ะ

ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเราเองนี่แหละ
ป้านิตบอกแบบนี้ชีวิตป้านิตมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ติดตามกันเต็มนะอันนี้เรียกน้ำย่อยให้ดูกันไปก่อน
ใครอยากดูเต็มดิฉันพาไปเองเลยนะคะ
วันอาทิตย์นี้ในรายการตลอดข่าว สิบเอ็ดโมงจ้า
งั้นฝากไว้นะใครที่ดูกันตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องไปดูเต็มนะ
คือถ้ามีโอกาสถ้าแวะไปแถวนั้นก็อุดหนุนป้านิตได้
ถูกต้องป้านิตเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่บริเวณหน้าวัดบวรตรงริมกำแพงคุณผู้ชม
ตรงป้ายรถเมย์เลยค่ะถ้าเราเคยไปแถวบางลำพูแถวต่อข้าวสาร
เออก็จะอยู่ตรงวงเวียนแล้วก็จะมีวัดบวรใช่ไหมกำแพง
ป้านิตจะขายอยู่ตรงป้ายรถเมย์คือเห็นเลยว่าตั้งโต๊ะแบบตัวเดียวแล้วก็ขายอยู่แบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
ป้านิตเขาไม่ชอบวันหยุดนะเพราะวันหยุดคือขาดรายได้
ขยันทำมาหากินไม่เกี่ยงแม้อายุไม่เกี่ยงแม้สภาพร่างกาย ถูกต้อง